ทะเลหน้าหนาวกันบ้างดีกว่าแต่ไปแล้วน่าจะอุ่น
ใกล้กรุงเทพบางแสน ทำไมอุ่นน่ะโอ้โหคนเพียบฮะ ครับ
เพียบถึงขนาดที่ว่าที่จอดรถเนี่ยต้องจอดกันซ้อนคัน
นี่คือการที่คือตำรวจสพแสนศุกร์เขาต้องเอาโดรนบิน
แล้วดูสถานการณ์นะครับสภาพบางแสนเป็นยังไงนะฮะ
อันนี้ตรงวงเวียนยังไม่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวพอวนวงเวียนปั๊บ
เรียบชายหาดไปรถเต็มหมดฮะ นี่ไง โอ้ย ซ้อนซ้อนสามชั้นนะฮะ
เออใช่ล้นมาเป็นสองชั้นแล้วฝั่งนี้มีอีกป่ะโอ้ถ้าฝั่งนี้มีอีก
ไปไม่ได้แล้วนะโอ้โหแน่นหนึบนะครับ
นี่ครับประชาชนจำนวนมากมาเที่ยวทะเลบางแสนกันนะครับ
แทบจะไม่มีที่จอดรถต้องจอดซ้อนสองซ้อนสามกันแล้ว

นักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำทะเลด้วยความสนุกสนาน
บางครอบครัวเนี่ยเอาอาหารมานั่งกินกันชมวิวทะเล
คือเทศบาลเมืองแสนศุกร์เขาน่ารักเขาทำไงรู้ไหม
เขาจัดพื้นที่ตรงนี้ใครอยากเอาเสือมาปูเอามาปู

บางทีเราไปลูกหลานเยอะจบหก เจ็ด แปดคนเจอค่าเก้าอี้ไปเงิบนะ
หลายร้อย เออเนี่ยตรงนี้เขาทำแบบนี้น่ารักดีนะฮะช่วยกัน

ห้ามเอาไปช่วงนี้เขาไม่ให้
ยังไม่ให้แล้วก็ที่สำคัญคือร้านค้า

เพราะว่าเป็นมาตรการป้องกันโควิดสิบเก้าของจังหวัดชนบุรีเขา
นะนอกจากบางแสนแล้วนะครับที่เต็มเต็มยังอยู่ที่ชนบุรี
สวนสัตว์เปิดเขาเขียววันก่อนเราจะอะไรนะยีราฟยีราฟออกใหม่อะ
ที่คลอดที่ออกลูกอ่าใช่คนไปดูกันไปดูนี่นะครับ
สมาชิกใหม่ของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวยีราฟตัวผู้นะฮะ

ความสนใจเป็นพิเศษอีกจุดหนึ่งคือ
การเดินพาเรทของครอบครัวนกเพนกวิน

อ่านะฮะนี่ถ้ามีเวลาจะให้พี่ต้นเดินให้ดูนะ

นะครับมันเดินเป๋คนยังบอกน่ารักเลย
มันมากันสี่สิบชีวิตเดินอวดโฉมดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กกันแบบนี้
และที่ห้ามพลาดเลยอีกอย่างหนึ่งโอ้โหไฮไลท์เยอะเหลือเกินนะ

ช้าง ช้างดำน้ำ ช้างจริงป่ะ ช้างโชว์เหรอคะ ใช่ใช่
ช้างจริงดำน้ำจริงหนึ่งเดียวในประเทศไทย ไม่ต้องไม่ต้องปอดมันใหญ่เออปอดมันใหญ่ ตลอดการ แล้วไม่ต้องมีถังออกซิเจนเหมือนคนเหรอคะ
มาท่องเที่ยวที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนี้นะครับ
แม่มาตรการโควิดสิบเก้าต้องแน่นนะคุณต้องตรวจอุณหภูมิตลอดนะฮะ
ทุกคนห้ามห้ามใครไม่ตรวจและที่สำคัญคือต้องทำตลอดเวลาก็คือ

ห้ามถอดเด็ดขาด
นี่แหละ ยังเดินไม่แข็งแรงเลยเห็นไหม แล้วพอคลอดออกมา
สูง ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบ แล้วอะสูงจริงๆนะ